สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน พีที
และนักช็อปผู้เข้าแข่งขันมาจากทางบ้าน
คู่ต่อไปคุณกีต้าและคุณเบียร์ค่ะ
ผมเป็นบอดี้การ์ดพาน้องเขามาส่งให้น้องเขามาช็อป คุณคะ
หน้าอย่างคุณไม่ใช่บริการหรอกค่ะ คุณก็แค่ผักกาดค่ะ นี่ผมพาน้องเขามา
ช็อป คุณคะ อย่างคุณไม่ควรพาใครมามาช็อปหรอกค่ะ เก็บเงินไว้รักษาสิวดีกว่า ทำไมคุณถึงได้พูดจา พูดจาไม่ให้

นะก่อนจะว่าเขาเก็บแรงไว้แบ่ง คุณเองก็เก็บแรงไว้สูดเถอะค่ะเข้าไปไทยเลยอะขอบคุณนะเบิร์ด
มีอะไรจะสั่งเสียไหมคะ พี่แค่มาส่งนะและให้น้องช็อปตามสบาย
ไม่ต้องหวังอะไรมากพี่แต่งงานแล้ว
เดินดีๆนะคะ เดี๋ยวอะไรหลุดค่ะ โอ๊ย
คุณเข้าประจำที่ค่ะ สวัสดีคุณกีตาร์คุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือฉุดไม่อยู่เลยน้าเบิร์ดนี่ถึงก็เรียกว่ากำเดาสาดกันเลยทีเดียว
คือคุณเป็นผู้แข่งขันทางบ้านที่เรียกได้ว่า

เวลาไปเดินห้างช็อปของกินหรือว่าช็อปเสื้อผ้ามากกว่ากัน

ว้าย ห้างที่ไหนมีขายอะไรขนาดนั้นเอออยากไปด้วย หลังไมค์
คุณชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างเสื้อผ้ากับของรับประทาน

ของเบียร์จะเป็นของรับประทานเพราะว่าทำกับข้าวเองค่ะ
สวยด้วยมีเสน่ห์ไปจะกวักด้วยเหรอคะ

ถ้าคุณเป็นนักช็อปตัวยงแล้วก็เรามาเริ่มการแข่งขันค่ะ
เอาล่ะคุณคะคุณกีต้าและคุณเบียร์
ขวดแรก น้ำเก๊กฮวยเยาวราช ขนาด สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร
ขวดที่สองค่ะ น้ำชาดำเย็นดอนหวายขนาด สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร
และสุดท้ายค่ะน้ำโอเลี้ยงขนาดสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เข้มโดนใจ
คำถามข้อที่หนึ่งค่ะมีมูลค่า สองพัน บาท

ราคา ถูกที่สุด อ่า
มาคุณดูสิคะว่าขวดไหนน่าจะถูกสุด

อันนี้ดื่มได้ ดื่มได้จ่ายตังค์ด้วย

ลองดูซิมิลลิลิตรน่าจะเท่ากัน

ดิฉันชอบความเปรี้ยวของคุณมาก ชาดำเย็น

เลี้ยงตอนนี้มีชาดำเย็นกับเก๊กหวยที่ทำคุณสับสน

เริ่มเครียดขอเต้นแก้เครียดก่อนนะ อยากเต้น

มาเลย เอาเต้นธรรมดา อันนี้
คุณคะคุณคะคุณเต้นแก้เครียด
แต่ดิฉันดูแล้วดิฉันยิ่งเครียดค่ะ
ว่าการเต้นของคุณบอกได้เลยค่ะว่า

และเป๊กขออนุญาตเฉลยเบอร์สามค่ะ

และ เป๊กขอเฉลยขวดที่คุณเลือกก่อน

ที่

และสุดท้ายที่คุณไม่ได้เลือก
ณตอนนี้ค่ะต้อง
แพงกว่าสิบสองบาท

คุณมาเนี่ยตื่นตัวกันมากนะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นอยู่ให้ได้นานๆนะคะ
และอีฟขวดที่ไม่ได้เลือกค่ะ

ราคาต้องแพงกว่า สิบสอง บาท

แพงแพงแพงแพงแพงแพงแพ

เมียจับได้ว่ามีกิ๊กซื้อรถบูชายัน
ดาราสมัยนี้นะ เอ้ย

เอ้าบอลเชิญยิ้มเขาไม่ใช่เป็นนักกีฬาเหรอ?

อ๋อ ตบมือไงสงสัยเล่นแบบ

อ้าวอ้าว เบกกี้คู่กับสันติสุขเนี่ยชอบชอบชอบ

ขอโทษครับเจ๊ผมมีธุระ ผม ไปไหนมา
นะครับ ปลื้มใจมากเลย อ๋อเหรอ โอ้ยว่าแต่ไปรับสมุดบันทึกความดีมาเนี่ย
ถามหน่อยว่าเคยทำความดีอะไรกันบ้างไหม เอ้า
มีความดีจะได้สมุดบันทึกความดี

เคยเอาเงินบริจาค ให้หมาไปกินหมูกระทะ ใช่ ถูกต้อง
แหมทุกๆคนนี่ช่าง

มั่งที่คุณครูให้บันทึก ต้องเป็น นี่

บอกที่ซ่อนเงินพ่อให้กับแม่ฟัง

ช่วยดึงกางเกงในที่เข้าวินของพี่สาวออกให้

พาปู่ไปอาบอบนวด

หลานนเบิร์ดเนี่ยได้น้าจริงๆเลยนะคะ

โทรมา ฮัลโหล ว่าไง
เป็นเรื่องนะเจ๊ หลานผม มัน อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น ทำไมอะ

ผักกาด มีเรื่องกับผักกาดจะ บ้าเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อผักกาดไป
ตกใจอะไรขนาดนั้นไม่ได้มี เรื่อง ไม่น่า ตกใจ
ไม่ มันไปผลักอกกาดเขาที่หน้าผับ
แล้วไปทำอะไรที่ตลาดออตกอะ
คือมันไปซื้อทุเรียนน่ะ
แล้วเงินมันไม่พอทำไงดีอะเจ๊
อ้าวแล้วก่อนไปซื้อทำไมไม่ศึกษาก่อนล่ะ
ว่าทุเรียนพันธุ์ไหนถูกที่สุด

อ้าวทุเรียนถูกที่สุดใช่ไหม

เนื้อนิ่มปลายแหลมเปรี้ยวเลยและอร่อย

หุบปาก นะอยากจะบอกทุเรียนของผมดีกว่า อะไรอะ

ทุเรียนชะนีบอกเลยว่าเนื้อนุ่ม
หนามนิดนิดนิดหน่อยหน่อย
แล้วบอกเลยว่ากินเข้าไปละมุนลิ้นนุ่มนวลครับ

เกินไปแล้วที่เขาบอกกันมา

ทุเรียนก้านยาวนี่สีเหลือง
รสหวานรับประทานง่ายนุ่

หมอนทองดีกว่า เขาบอกให้หุบปาก

ทุเรียนอะไรที่ถูกที่สุด

ถ้าทราบนะคะเข้ามาในเพจรายการของเราค่ะ
ตอบให้หน่อยนะคะมีรางวัลให้ค่ะ
พูดแล้วก็อยากกินอะไรเหลืองๆ ทุเรียนนะ ซื้อทุเรียนที่ร้านน้องนิดระยองตลาด
ทุเรียนพันธุ์ไหนราคาถูกที่สุด หนึ่ง หมอนทอง สอง ก้านยาว
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
โทรศัพท์จะระเบิด มันอัดแน่นไปด้วยความรักที่เห็นครั้งแรก
ยืนนิ่งๆอย่าถอยหลังไป

น้องกำลังจะเดินเหยียบหัวใจพี่เบิร์ดนะ แหม
สวยๆอย่างเงี้ยน้าอยากเป็นนาฬิกาเหลือเกิน

โอ้ยไม่ต้องห่วงเพื่อนกูเยอะ